แต่คู่นี้บอกเลยไม่เปิดก็ต้องเปิดแล้วรู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วนะคะ
ความสัมพันธ์ของพุทธจุ๋ยยิ่งกว่าแฟนกันแล้วล่ะตอนนี้
เพราะว่ากำลังจะเป็นวาดที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดนี้มาแน่นะคะ
บอกเลยว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดคาดคณีนะคุณวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ดิฉันลางานเลย

เดี๋ยวจะไปงานแต่งงานเขาแต่เขาไม่ได้เชิญนะ
แต่จะจะไปจะไป
ทั้งคู่เนี่ยได้เลิกจูงมือลั่นระคังวิวาค่ะว่ากันว่าตามความเชื่อเป็นเพราะว่าเลขสวยหนึ่งหนึ่งก็คือยืนตรงแข็งแรงมั่นคง

และโรงแรมที่จองไว้เขาบอกถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดอีก

เป็นโรงแรมหรูย่านบางรักนะคะที่เขาฮิตจัดกันนี่แหละค่ะ
ไม่รู้ว่าข้อมูลนี้จริงแท้เป็นยังไง

ครอบครัวได้มาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยทีเดียว
ให้ลูกให้หลานได้รดน้ำดำหัวขอพรด้วย
ไม่รู้เหมือนกันว่าเลยกันไปถึงขั้นสู่ขอกันเรียบร้อยแล้วหรือเปล่า

ฉันว่าน่าจะมีคุยกันเรียบร้อยแล้วแหละ
ถ้าใช่นะคะบันเทิงไทยรัฐก็ขอแสดงความยินดีด้วย
แต่ถ้ายังไม่ใช่ยังไงเดี๋ยวก็มีข่าวดีแน่นอนสำหรับคู่นี้นะคะ
รอให้ผู้จุ๋ยเขาออกมาแถลงข่าวด้วยกันเองอีกครั้งดีกว่านะคะ
แต่เอาจริงข่าวนี้พี่แจ๊คบอกเลยว่าเรื่องจริง
นี่คอนเฟิร์มยืนยันมาแล้วนะคะ
ไม่รู้ไปอยู่ใต้เตียงเขาหรือว่าไปอยู่อะไรของเขาหรือเปล่าด้วยนะ

เออเราก็ยินดีด้วยนะคะถ้ามันเป็นเรื่องจริง
เพราะตอนนี้ทั้งคู่นั้นก็ควงกันไปสวีทนะ
ที่ต่างประเทศก็ไปเที่ยวกันสวยนะคะ
แล้วก็ถ่ายรูปคู่ใส่เสื้อผ้าคู่กัน